เพราะว่าเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

พอแซงไปแล้วดันไปชนกลวยที่ตั้งไว้อยู่เส้นกลางถนน
รถล้มลงครับแล้วก็มีรถกระบะเนี่ยวิ่งมา

หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ก็วิ่งไปครับ
แล้วก็อธิบายด้วยบอกว่าทำไมถึงไม่มีน้ำใจ
ชนแล้วล้มมาเหยียบศีรษะแบบนี้ทำไมไม่มาช่วยเหลือ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
ขยับได้แต่ขา เดี๋ยวดูกันชัดๆอีกรอบนะครับดูกันชัดๆอีกรอบ

มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาแซงขวานะครับ

ชนกับกลวยล้มไปอื้อหือ

คือไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิต

หรือว่าสิ่งที่ช่วยเซฟ
ทำให้ชีวิตยังคงปลอดภัยอยู่

รถจักรยานยนต์คันหนึ่งคือวิ่งแซงขวา

ถูกรถกระบะเหยียบบริเวณศีรษะ

เมื่อวันเสาร์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ผู้โพสต์เนี่ยออกมาร้องเรียนให้คนในโลกโซเชียลนั้น

เนื่องจากรถกระบะที่เหยียบศีรษะเนี่ย

ไม่มีน้ำใจเลยไม่ยอมพาไปส่งที่โรงพยาบาล

เหยียบหัวแล้วไม่พาผมไปโรงพยาบาล
ลงไปนอนชักยังไม่ลงมาดูดำดูดี

นี่คือข้อความที่มีการโพสต์เอาไว้กับคลิปนะครับ

เผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมก็เกิดกระแส

โอ้โห หนาหูเลยนะครับในโลกออนไลน์

โชคดีที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

มองว่ารถจักรยานยนต์เป็นฝ่ายที่ผิดเอง

นอกจากนี้ผู้ใช้สังคมออนไลน์บางส่วนนะครับ

ในคลิปรถกระบะคือจอดรถลงมาดูอยู่
ช่วงเวลาหนึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับอซูมภาพชัดๆ
จังหวะนั้นเนี่ยคือถูกเสาที่มีป้ายบังอยู่พอดิบพอดี
อาจจะทำให้มองไม่เห็นหรือเห็นไม่ชัด
ออกมาให้ความเห็นต่อคลิปนี้เช่นกันบอกว่า
รถกระบะเขาไม่มีหน้าที่พาไปโรงพยาบาลเพราะนั่นเป็นหน้าที่ของกู้ภัยและก็รถพยาบาล
กรณีที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะถ้าทำไม่เป็นไม่ควรเคลื่อนย้ายคนเจ็บเด็ดขาด
เพราะอาจทำให้พิการตลอดชีวิต
จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเคลื่อนย้ายให้โทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า แล้วเจ้าหน้าที่นั้นจะรีบมาช่วย
ก็ออกมาให้ความเห็นเช่นเดียวกันกับคลิปนี้ว่ารถกระบะเนี่ยวิ่งของเขาอยู่ดีๆ
แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยวิ่งขวาสุดแล้วก็คล่อมเลนแล้วก็ทับเส้นขาวแล้วก็ไปชนกรวย
แล้วก็ล้มลงใส่รถกระบะเอง ถ้ารถกระบะจะอุ้มไปส่งโรงพยาบาลเหมือนในละครไทย
ทำไม่ได้ต้องให้ผู้ที่มีความรู้มาเคลื่อนย้ายพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยนะครับว่า
การที่กระบะไปแจ้งความไว้ก็เป็นหลักฐานและก็ทำถูกแล้ว
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ